ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ

แต่ว่าข้างเห็นไหมที่ใส่หมวก

นี่เป็นแบบไปเที่ยวบารี

จริงมันก็เรื่องของเขานั่นแหละนะเขาก็ไปเที่ยวกันสองคน
มนู่นนั่นนี่มากมายนะคะเพิ่งมาเฉลยตอนหลัง

คุณผู้ชมบาหลีมันเนี่ยไงภาพนี้

บราไปเดินเล่นไปตากแดดเหรอไปทำอะไรไปตากบราตากบราที่บ้านไม่แห้งเหรอว่าอย่างนี้
สงสารแมทนะข่าวมันไม่จบสักที คืออันนี้อันนี้แบบพูดไม่เข้าข้างใครนะคุณผู้ชมค่ะ
ในฐานะที่แบบเป็นผู้หญิงดูภาพก็รู้ว่ามันคือชุดว่ายน้ำ
ใช่แต่ว่าเขาไปเที่ยวกันนะคะ